คุณเขตรัฐ

เราไม่ทราบหรอกครับว่าสมการการจับจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไง

ถึง ยี่สิบห้า เสียงเพื่อจะ

เฉพาะในพื้นที่ผมนะครับทางวัฒนาและคลองเตยรุนแรงมาก
อันนี้ผมสะท้อนเสียงในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่วัดทั้งวัฒนาและคลองเตย ครับ
มีกระแสเบอร์ยี่สิบสองสูงมากนะครับ ไปที่ไหนก็ตามมีแต่คนเรียกหาลุงตู่
และผมเนี่ยยังไม่สามารถพาลุงตู่มาเดินได้โดนต่อว่านะครับ
เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าเรามีเสียงเกิน ยี่สิบห้า แน่นอนครับ
เชื่อว่าได้เกินยี่สิบห้าเสียง พอที่จะเสนอแคนดิเดตของพรรคตัวเองขึ้นเป็นนายกครับ ครับ

ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าสมการเนี่ยมันมีได้หลายสมการ
แต่ณจุดเนี้ยณตอนนี้นาทีนี้ยังไงผมก็โหวตให้ลุงตู่เป็นนายกครับ ครับ เท่านั้น อะ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
ตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผล

ชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทาง